คุณผู้ชมฮะมันมีวงจรปิดออกมานะครับ

แล้วก็เธอก็ยอมรับนะว่าเธอเป็นคนขับรถ
โดยมีกระติกนั่งมาเพื่อไปส่งที่บ้านคุณแตงโม

นี่ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพวงจรปิดที่หน้าบ้านของคุณแตงโม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์

เอาช่วงเวลาบ่ายนี่ยังมีแสงตะวันอยู่

ขับเข้าไปจอดที่หน้าบ้านเพื่อจะไปรับคุณแตงโม

เพื่อจะมารับคุณแตงโมจะไปนั่งเรือกันนะครับ
หลังจากที่จอดรถแล้วกระติกเดินลงจากรถ

บ่ายสามโมงสี่สิบนาทีนะครับ
นี่หลังจากกระติกมาหาแตงโมแล้ว
ทั้งคู่เดินออกมาคือแต่งตัวเสร็จแล้วอะไรนะฮะ
ขึ้นรถขึ้นรถใครรถคุณแตงโมคันสีดำคันนี้

ขับออกมาจากหมู่บ้านนะครับ
ก็กระติกเป็นคนขับแหละนะฮะ
จนกระทั่งขับไปถึงอู่จอดเรืออะไรก็ว่ากันไป

เหตุการณ์ที่อู่จอดเรือเหตุการณ์การไปล่องเรือเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
นี่วงจรปิดในช่วงเวลาตีสามยี่สิบหกนาทีของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
คือหลังจากที่คุณโบทีเคไปเจอกระติก
กับเพื่อนหมู่มวลที่ขึ้นเรือแล้วที่อู่จอดเรือ
และทีนี้ทำอะไรกันที่อู่จอดเรือก็ว่ากันไป
แต่ตีสามยี่สิบหกนาที
กล้องวงจรปิดของหมู่บ้านของคุณแตงโม
บันทึกภาพเหตุการณ์รถคันสีดำของคุณแตงโมขับเข้ามาในหมู่บ้าน
แน่นอนคุณโบทีเคเป็นคนขับ
คุณกระติกนั่งอยู่ข้างตามที่คุณโบบอก
คุยกันมาเป็นชั่วโมงอยู่บนรถนี้เหมือนกัน
เพราะกระติกช็อกขับรถไม่ไหว
โดยคาดว่ารถคันสีขาวที่ขับตามรถคันสีดำของคุณแตงโมเนี่ย
จะเป็นรถของคุณโบที่ไปที่อู่จอดเรือ
มีคนขับรถคุณโบขับตามมาไงคุณ
เพราะว่าโบขับรถแตงโมมาส่งกระติก
คุณโบก็ต้องกลับก็ต้องมีคนมารับคุณโบด้วย

จากนั้นกล้องตัวเดียวกันในหมู่บ้านเวลาตีสี่สิบเก้านาที
บันทึกภาพอันนี้สำคัญ
รถของคุณกระติกขับออกจากบ้านของคุณแตงโม
ผ่านไปตรงปากซอยประเสริฐมนูลกิจ ยี่สิบ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้นนะฮะ
ทีนี้ครับเดี๋ยวประติดประต่อกันอีกสักนิดหนึ่ง
ติดประต่อกับวงจรปิดของอู่จอดเรือนะฮะ
คือหลังจากที่คุณแตงโมศูนย์หายจากแม่น้ำเจ้าพญา
พบว่าเวลาตีหนึ่งสิบนาทีนะครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์

จากนั้นคุณโบใส่เสื้อสีเหลืองเปิดประตูรถลงมา
แล้วก็ลงมาคุยรีบสอบถามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกระติกนะครับ
ต่อมาก็เดินไปหาผู้ชายอีกสองคน
ก็คือปกับโรเบิร์ตนะครับ
แล้วก็โดยส่วนตัวคุณโบบอกว่ารู้จักกับพี่ชายของคุณโรเบิร์ตเท่านั้นเอง
แต่อันนี้มันก็มีข้อพิรุธเหมือนกันนะ
เพราะกระติกบอกว่าคุณเบิร์ตรู้จักพี่ชายของโบอะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้พอมีการพูดถึงพี่ชายของโบ
คุณโรเบิร์ตทำหน้างงอะไรประมาณนี้นะฮะ
จากนั้นตีสองห้าสิบสามนาทีโบกับกติกก็เดินออกมาจากอู่จอดเรือนะฮะ
แล้วก็ไปที่รถของคุณแตงโม
แล้วก็เป็นไปตามคลิปเหตุการณ์วงจรปิดของหมู่บ้านแล้วครับ
ที่พบว่าโบทีเคพาคุณกระติกไปส่งที่บ้านของคุณแตงโม
อันนี้เป็นภาพเหตุการณ์
คลิปวงจรปิดไล่เลียงคืนวันเกิดเหตุนะฮะ

ใช่ค่ะคลิปทั้งหมดที่ให้คุณผู้ชมได้ดู
แล้วก็ไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ประติดประต่อต่อจิ๊กซอกัน
เรื่องของห่วงเวลาเนี่ยมันจะไปตอบคำถามที่ว่า
คุณโบทีเคที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่สพนนทบุรี
พูดจริงหรือเปล่าเพราะมันมีข้อมูลออกมา

ที่คุณกติกไปออกรายการรายการหนึ่งเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่มาสวดมนต์ภาวนาที่อู่ตรงนี้แล้ว
เพื่อให้เจอคุณแตงโมหลังจากนั้น
ถ้าตามรายงานข่าวเธอบอกว่าเธอเรียกรถแกรป

เรียกแกรปกลับบ้านแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า
มันไปสอดรับกับสิ่งที่คุณโบทิเคบอกนะ
คือคุณโบทิเคขับรถของคุณแตงโม
มาส่งกระติกที่บ้านของคุณแตงโม
แล้วก็แฟนของคุณแตงโมก็คือขับตาม
ขับรถของคุณโบทิเคตามมามารับที่บ้าน
หลังจากนั้นกติกก็ขับรถตัวเองออกจากบ้านคุณแตงโม

ว่ากระติกขับรถออกจากบ้านคุณตังโมตีสี่กว่าไปไหนยังไง
อ่าไปไหนต่อนะคะ ค่ะ